มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงอาจารย์เฉลิมชัยแล้วนะฮะ

ใช่อาจารย์เฉลิมชัยจะพูดถึงเรื่องของหอนาฬิกากลางเมืองเชียงราย
หรือว่าหอนาฬิกาพุทธศิลป์นะครับ
ซึ่งเป็นผลงานศิลปะการออกแบบของอาจารย์เฉลิมชัยเองนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่ามีคนถามมาว่าออกแบบเป็นลักษณะอย่าง
เป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ
ใช้วิธีการคิดค้นการออกแบบยังไงนะครับ
ดังนั้นอาจารย์เฉลิมชัยมาตอบคำถามคุณผู้ชมหน้าจอเองเลยครับ
หอนาฬิกานั่นน่ะตอนแรกเนี่ยผมคิดกันเนี่ยนะ
ใหญ่โตยิ่งใหญ่มากนะครับ
วงเงินประมาณสักยี่สิบห้าล้าน
ปรากฏว่า เทศบาลเชียงรายนครเชียงรายเขาหาเงินไม่ได้
จากยี่สิบห้าล้านก็เลยลดลงมาเหลือสิบสองล้าน

จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีเงินนะโอ้โหยิ่งใหญ่แน่
มีน้ำผู้มีอะไรแสงเสริงอะไรโอ้ยพุ่งออกมายื่น
มันวุ่นวายเยอะกว่านี้อลังการกว่านี้เยอะครับ
ผมคิดว่าขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะมันเป็นเอกลักษณ์ผมนะครับ
หอนาฬิกามีคนถามว่าศิลปะอะไรก็ศิลปะกูไง
ศิลปะผมเองนะครับเป็นเฉลิมชัยสไตล์
ดังนั้นวัดร่องขุ่นกับหอนาฬิกาเหมือนกันนะครับเป็น ลวดลายแบบของผมนะ
แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ผมสร้างนะ เป็นลูกศิษย์สร้างไม่เหมือนวัดร่องขุ่น
วัดร่องขุ่นนี่ผมสร้างเองคุมเองทุกอย่างที่นั่นเขียนแบบให้
คนปั้นก็เป็นอีกพวกหนึ่งแต่แค่นั้นก็พอแล้วครับ
งบประมาณก็มีแค่นั้นนะครับผมออกแบบฟรีทุกอย่าง นะครับ
ฟรีหมดทุกอย่างนะครับจริงๆแล้ว ความคิดผมมันเยอะกว่านั้นนะครับ
ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับก็เท่แล้วพอแล้วพอใจแล้วฮะ
เอา นะครับ ก็มาชมนะครับ หอนาฬิกานะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ยังพอดูได้
เชิญท่านผู้ชมมาชมนะครับมาเชียงรายอย่าลืมไปฟังเพลงที่หอนาฬิกา
แสงสีเสียงเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้ไม่เต็มร้อย
อย่างที่ผมคิดแต่ว่าก็เอาแล้วสวยแล้วครับ เชิญนะครับ
โอ้สวยอลังการแล้วเมื่อ กี้ใน ไลน์หน้าจอคุณกล้วยปิ้งลิงสำราญ ใช่ ค่ะ
บอกโอ้หอนาฬิกาสวยจังเลย เออนะครับ ยืนยันมาเลย
แต่สวยจริงนะคุณถ้าไปที่เชียงรายไปเห็นโดยเฉพาะช่วงกลางคืนแบบนี้
มีแสงสีเสียงประกอบกันแบบนี้นะครับก็ในช่วงกลางคืนเนี่ย
เขาสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้วก็สามทุ่มของทุกวัน
ไฟจะเปลี่ยนสีพร้อมกับมีเสียงเพลงเชียงรายรำลึก บรรเลงออกมาด้วยนะครับ
ให้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาได้เห็นถึงความงดงามของศิลปะ
ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยออกแบบเนี่ยครับอาจารย์แค่นี้ก็อลังการวังเวอร์แล้วนะ
โอ้โหแค่ดูด้วยตาเปล่าก็ตาลายแล้วนะคะเพราะลายเยอะจริงนะคะอาจารย์ค่ะ
ไปเที่ยวกันได้นะไปยืนชมกันได้ช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะ
มีการเปิดไฟเปิดเพลงประกอบด้วยนะคะสำหรับหอนาฬิกาแห่งนี้นะคะ